ที่เท่าไหร่จ๊ะ ยี่สิบห้า แป๊บเดียวเอง วันนี้ยี่สิบห้า
เดือนนี้จะหมดอีกแล้วนะคะก็เตรียมจะขึ้นสู่เดือนมีนาคม
และวันที่หนึ่งมีนาคมก็คือ
วันที่สลากินแบ่งรัฐบาลจะประกาศผลรางวัล
ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้ใครที่นิยมตัวเลขนะคะ
ล้อมวงกันมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปที่ไหน

ไม่ได้ขึ้นรถแต่ว่าพาไปที่วัดศรีสว่างวง
ตำบลสุมเศร้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ที่เห็นนั่งรถกันอยู่แบบนี้เพราะว่า
ชาวบ้านเขามาร่วมขบวนแห่รับหุ่นปู่ตาปะขาว
เพื่อที่จะนำมาตั้งไว้ที่สาราข้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
แล้วก็จะมีนางรำมีดนตรีแห่บันเลงกันไปแบบสนุกสนาน
รอบพระอุโบสถนั่นเองนะคะ
แล้วก็มีการนำลงจากรถเรียบร้อยใช่ไหม

สิ่งที่หลายคนให้ความสนใจก็คือ

ทะเบียนของรถคันนี้นะคะ
นี่ค่ะที่แห่หุ่นปู่ตาปะขาวหมานั่นเอง

หลังเสร็จพิธีนะคะพ่อจ้ำก็จะมีการเขียนอะไรบางอย่างลงในกระดาษ
บรรดาญาติโยมได้ไปดูกันล่ะ
ไปดูกันสิว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
แต่พ่อจ้ำเนี่ยยังบอกว่าเมื่อคืนนะปู่ตาปะขาวมาเข้าฝัน
ว่ายังไม่มีบ้านเลขที่เลย
ก็ขอให้กรรมการหมู่บ้านเขียนเลขที่บ้านมาติดไว้ให้พ่อปู่หน่อย
ก็เลยกลายเป็นที่สนอกสนใจของผู้ที่นิยมเรื่องของตัวเลขนะคะ
คือจริงแล้วพ่อปู่เนี่ยย้ายมาไงนะ

พอย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ที่วัดศรีสว่างวงแล้วเนี่ย
พ่อปู่ก็บอกว่าเออพ่อมาอยู่ตรงนี้ยังไม่มีบ้านเลขที่เลย
กลัวจะไม่มีที่อยู่แบบเป็นหลักแหล่ง
ก็เลยว่ากันแบบนี้นะคะ

ขณะที่อีกหนึ่งที่ก็ฮอตฮิตเหมือนกัน

ปฏิหารคราวนี้มาเข้าแฝงร่างอีกแล้ว
เป็นแฝงร่างหญิงวัยห้าสิบปีชื่อหน่อย
คนนี้เธอมาจากกรุงเทพมาพร้อมกับครอบครัว
ตั้งใจเลยว่าจะมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบ
จากแม่ย่าสบายทองและแม่ย่าสร้อยสุดา
ตะเคียนคู่อายุกว่าร้อยปีที่ยืนต้นตายพราย
แล้วก็ตกน้ำมันอยู่หลังวัดวัดแห่งเนี้ย
ก็คือถ้าเกิดคุณผู้ชมจำไม่ได้
เป็นตะเคียนคู่ที่มีสบายบกพริ้วปิวสะบัด
แล้วมีคนถูกแฝงร่างหลายคนที่มา
แต่มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ซึ่งจริงเธอเล่าให้ฟังแบบนี้คุณหน่อยเธอบอกว่า
เธอเนี่ยกำลังกราบไหว้ขอพรอยู่จู่นะคะ
เธอก็หลับตาแล้วเธอก็ตัวสั่นหงายหลังไป
คล้ายอาการเหมือนคนจะเป็นลมแบบนี้แบบนี้ค่ะ
ทำให้ดูแบบนี้แล้วก็มีเพื่อนเข้ามาช่วย
ช่วยนวดค่ะช่วยนวดผ่อนคลายคลายอาการ
แต่คุณหน่อยก็ยังคงมีน้ำตาไหลไหลพรากออกมาเหมือนร้องไห้แบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเธอร้องไห้ดีใจที่คนเนี่ยพากันมาทำบุญ

เมื่อญาติญาติเนี่ยมีการอุทิศส่วนกุศลแล้วก็กรวดน้ำไปแล้ว
คุณหน่อยก็จะยกมือไหว้ป๊าบหลังจากนั้นปั๊บ
อาการเธอหายกลับเป็นปกติเลย
แล้วเธอก็เดินไปที่โคนต้นตะเคียน ไปก้มดูนิดหนึ่ง

แล้วเธอก็เหมือนเดินไปที่ตะเคียนเหมือนไปพูดอะไร
ก้มดูอะไรบางสิ่งบางอย่างประมาณนั้นนะคะ
แต่ต้องบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชม
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้คุณผู้ชมงมงาย
แต่ว่าจะมาเล่าสู่กันฟังว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
ของคนที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องถิ่นแต่ละที่ยังไงบ้างนะคะ
ดูแล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเยอะด้วยนะคะ